ใครๆก็อยากไปแล้ว นิยมสุขใช่ค่ะ
ปรากฏว่าที่ตลาดแห่งนี้ทุกคนวิ่งหนีครับ

ที่ร้านขายกากหมูแบบนี้ครับ
ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว
นี่ครับเสียงอุทานเหมือนที่ชมพู่ร้องเลย

นี่คือตลาดนิยมสุขแล้วในตลาดเนี่ย
ก็จะมีร้านรวงต่างมากมาย
จุดนี้ที่เกิดไฟลุกไหม้แล้วมันไฟลุกน่ากลัวด้วยนะครับ
เขาขายพวกกากหมู

เบื้องต้นเห็นบอกว่าสายแก๊สหลุด

แล้วไฟลุกพลึบระหว่างที่กำลังเจียวน้ำมันหมูอยู่พอดีเลยครับ

มาแบบนี้เลยครับค่ะไฟลุกท่วมแบบนี้ตลาดนิยมสุขกลายเป็นว่ารถดับเพลิงเอ่ย
เจ้าหน้าที่เอ่ยต้องมาครับส่วนลูกค้าพ่อค้าแม่ขายวิ่งหนีออกจากตลาดก่อน
กลัวระเบิดรุนแรงมากกว่านี้ไงครับหลังจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุ
ก็รีบพากันมาครับเพื่อควบคุมสถานการณ์สุดท้ายไปปิดวาล์วหัวถังแก๊สได้
ใช้เวลาแป๊บเดียว นี่ฮะไฟค่อยๆมอดลงไปแล้วคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
โชคยังดีนะครับไม่มีใครตายจากเหตุการณ์นี้ แต่มีคนเจ็บสองคนครับ ค่ะ
ผู้ชายทั้งคู่คนแรกเป็นเจ้าของร้านชื่อว่าเฮียกัมปนาศครับ
อีกหนึ่งคนเป็นลูกจ้างชาวเมียนมานี่มีแผลไฟลวกด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องล้างน้ำเกลือปฐมพยาบาลนะครับ
ทั้งสองคนนี้ปฐมพยาบาลเสร็จแล้วส่งไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
ถูกไฟลวกตามแขนตามขาตรงจุดนี้ฮะ
แม่ค้าในตลาดบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ลูกจ้างลูกจ้างร้านนี้ซึ่งเขาขายกากหมู
จะเห็นอยู่เมื่อกี้นี่มัดใส่ถุงวางขายเรียงเอาไว้นี่แบบนี้แบบนี้
กำลังเจียวน้ำมันหมูอยู่ครับ
แล้วจู่สายแก๊สมันหลุดแล้วไฟก็ลุกท่วมพลึบขึ้นมาเลยครับ
สาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้ง
รอให้คนเจ็บสองคนอาการดีขึ้นก่อน
เหตุการณ์นี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้เราทุกคนระมัดระวังช่วงเที่ยงแบบนี้
ใครหุงหาอาหารเช็คให้ดีด้วยนะครับ ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องนี้